คุณผู้ชมเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันเลยนะคะ
คุณทัศนัยโคตรทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากในพื้นที่นะคะอยู่ในสายกับเราแล้ว
คุณทัศนัยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสืบสกุลคุณอรัชพรนะฮะต้อง
ต้องขออนุญาตมาทางเสียงเป็นโฟนอิน
เพราะว่าตอนนี้ท้องฟ้าที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เชียงรายแห่งนี้ปิดแล้ว
เพราะว่ามันฝนตกตลอดทั้งวันครับเราไม่สามารถจะขึ้นสัญญาณดาวเทียม
แล้วก็ส่งภาพสดไปที่สถานีให้ชมกันได้แต่ว่าก็มีภาพให้ชมกันงั้น
อนุญาตเป็นรายงานสดทางโทรศัพท์แล้วกันต้อง ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทางทีมเองก็พยายามทุกวิถีทางครับที่จะ รู้ทำเลโครงสร้างของถ้ำนี้ให้ได้ในทุกมิติก็เลยมีการเชิญทางด้านของน้องๆคือในแปลงกับในธงเนี่ยเป็นสองเชิญครับ
ที่เป็นเพื่อนของนักฟุตบอลสิบสองคนที่ที่เขาเคยถูกโค้ชเอกเนี่ย
ชักชวนเชิญชวนเข้าไปสำรวจไปเที่ยวในถ้ำ
ตอนที่เข้าไปเนี่ยเขาเข้าไปในช่วงหน้าแรง
ก็ไม่มีน้ำไม่มีฝนก็สามารถจะเดินทะลุปูโป่งเข้าไปจนสุดปลายถ้ำ
พอเข้าไปสุดปลายถ้ำเองเขาก็ไปทำเขียนสัญลักษณ์เป็นชื่อของทีมฟุตบอลของเขา
แล้วก็ชื่อเขาว่าเนี่ยเขาสามารถมาถึงที่ถ้ำแห่งนี้ได้
ทีมข่าวเราก็เลยถามว่าทำไมน้องถึงเข้ามาในถ้ำแห่งนี้
บอกว่าต้องการที่จะเป็นการพิสูจน์ความกล้าของตนเอง
ว่าเขาสามารถเดินเข้ามาในถ้ำได้หรือเปล่าในถ้ำมันมีอะไรบ้าง
มันสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหนแล้วเขาก็สามารถเข้าไปได้
จริงแล้วครั้งนี้เด็กสองคนนี้ถูกเชิญจากโค้ชเอกไปด้วย
แต่ว่าไม่ได้ไปด้วยกับเพื่อนสิบสองคน
ทีนี้ก็เลยมีการเชิญให้น้องมาบอกข้อมูลว่าในถ้ำเนี่ยเส้นทางมันเป็นยังไง
มันเข้าทางไหนออกทางไหนมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีเนินสูงตรงไหนมีโถงตรงไหนบ้างก็
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากให้กับทางทีมค้นหาปฏิบัติงานในวันนี้
ก็เอาทีมเอาเอาข้อมูลของน้องๆเหล่านี้ไปประกอบกันกับข้อมูลของที่หน่วยซิลเรามีนะฮะแล้วก็ไปวางแผนร่วมกัน
อีกหนึ่งกลุ่มที่เชิญมาก็จะเป็นในส่วนของชาวบ้าน
คือชาวบ้านในพื้นที่ต้องบอกว่าในถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำที่ชาวบ้านเขาเป็นคนมาค้นพบ
แล้วชาวบ้านเนี่ยมีความรู้เรื่องของตาน้ำในถ้ำค่อนข้างดี ก็เลยเชิญชาวบ้านเนี่ยมาให้ข้อมูลว่า
ไอ้ถ้ำแห่งเนี้ยตาน้ำของมันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วน้ำมันเข้าน้ำมันออกเวลาที่น้ำมันขึ้นน้ำมันลงเนี่ยมันเป็นยังไง
จะได้สำรวจเรื่องของทิศทางการไหลของน้ำในถ้ำ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่ที่ชาวบ้านให้มาแล้วก็นำมารวมกันกับชุดข้อมูลของของทีมหน่วยซีลแล้วก็ทีมของเจ้าหน้าที่นะฮะ
แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าถึงแม้เมื่อช่วงเช้าเนี่ยหน่วยซิลสามารถเข้าไปถึงในพื้นที่ตรงที่เป็นน้ำที่จะสามารถดำน้ำได้แต่ว่า
ณเวลานี้ต้องบอกว่าหน่วยซิลยังไม่สามารถจะดำน้ำลงไปได้เพราะว่าฝนมันตกทั้งวันทั้งคืน แล้ว น้ำในถ้ำเนี่ยมันค่อนข้างขุ่นและสูงมาก ครับ
ก็เลยพักเอาไว้ก่อนแต่ว่าจะเริ่มสูบน้ำออกอีกครั้งรอให้น้ำมันเลิกขุ่นเนี่ยประมาณ สิบสองนาฬิกาตรงคือเที่ยงวันของวัน นี้เป็นต้นไปก็จะ เริ่มสูบน้ำแล้วหน่วยซิลเนี่ยจะเริ่มดำน้ำเข้าไปแล้วจะ ดำให้เลยเนินที่เรียกว่าพัทยาบีชแต่ว่าจะเข้าไปในสู่ในสู่ของเนินที่เป็นเนินสูงด้านในลึกเข้าไปอีกซึ่งคาดว่า ตรงนั้นเนี่ยจอืมครับ ครับอืม ครับ อืมะเป็น

วันนี้ต้องสูบน้ำให้ได้และวัน นี้หน่วยซิลต้องดำน้ำเข้าไปถึงจุดนั้นให้ได้ต้องรู้ว่า จุดนั้นมีสิบสามคนรอความช่วยเหลืออยู่หรือไม่แล้วท่านอนุพงษ์เองมั่นใจทุกคนยังปลอดภัยและยังคงมีชีวิตอยู่ซึ่งตอนนี้เนี่ยท่านอนุพงศ์ก็นำทีมเดินทางเข้าไปที่บริเวณปากถ้ำแล้วแต่ว่า ก็ไม่ให้ครับ อืม ครับ ครับ
นั้นตามเข้าไปลงมาในถ้ำเพราะว่า อากาศมันไม่ค่อยมันจะเป็นอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่ เหตุผลที่ต้องชะลอการดำน้ำของหน่วยซิลเมื่อช่วงเช้าเพราะว่านอกเหนือจากเราต้องช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิตแล้วต้อง save ชีวิตของหน่วยซิลทั้งแปดท่าน ที่จะดำน้ำไปด้วยเพราะว่าถ้า น้ำมันสูงมากน้ำมัน ขุ่นมากเขาจะไม่มีอากาศหายใจ อือฮึ ครับอา ค่ะ ครับ
อันนี้ เป็นข้อมูลเบื้องต้นคุณสืบ สกุลคุณรัชพรครับเออ ครับ
คุณทัศนัยครับพอจะสอบถามหน่อยหนึ่งฮะ
คือเมื่อวานทางหน่วยเองได้เดินทางเข้าไป
ก็ใกล้จะถึงพัทยาบีชแล้วนะฮะ
แต่คราวนี้วันนี้มีแผนอย่างไรจะเข้าไปให้ลึกกว่าเดิมฮะ
เพราะเมื่อวานก็ติดปัญหาอุปสรรค

วันนี้มีวางแผนเพิ่มมากขึ้นไหม
คือวันนี้เนี่ยเขาจัดกำลังหน่วยซิลจากทั้งหมดสิบแปดนาย

ชุดแรก คือแปดนายจะเป็นจุดที่จะเป็นชุดที่คอยดำน้ำเข้าไป ค่ะ
คนที่สองคอยประสานงานที่ศูนย์ประจำการ
ชุดที่สามอีกสองนายก็จะเป็นหน่วยหน้าถ้ำ
แล้วก็ที่เหลือห้านายจะเป็นคนคอยอำนวยความสะดวก
เรื่องอุปกรณ์เรื่องของเครื่องมือการสื่อสารต่างๆก็ก็ มั่นใจ ว่าที่ จัดกำลังแบบนี้น่าน่าจะทำให้เราเข้าไปไกลกว่าที่เคยเข้าเมื่อวานนี้แล้วก็ จะมีครับอืมค่ะ อืม อืม
ของกรมอุทยานเองก็ร่วมกันสำรวจเดินทางเข้าไปในถ้ำด้วย
แล้วก็มีการสำรวจด้านบนด้วยนะฮะซึ่ง
ซึ่งด้านล่างเราต้องรอให้น้ำลด
อันนี้คือเป็นแผนที่จะทำวันนี้และต้องทำให้ได้ตามที่ท่านอนุพงศ์สั่ง
พอรถเสร็จปุ๊บต้องดำน้ำเข้าไปให้ได้
ส่วนด้านบนเมื่อเช้าผมรายงานไปว่าไปเจอโพรง

ดังนั้นก็ต้องมีการขยายพื้นที่ในการลาดตระเวนเพิ่มเติม

แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย
วันนี้ฝนตกดังนั้นปฏิบัติการทางด้านบน
ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจหลุมยุบหรือว่าปล่องต่างเนี่ย
ทำขึ้นได้ไหมฮะทำได้ไหมฮะ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนไม่หยุดในการปฏิบัติหน้าที่
ไม่หยุดในความพยายามที่จะค้นหาทุกคน
ก็พยายามจะเซฟตัวเองด้วยหาอุปกรณ์
เป็นรองเท้าเป็นเสื้อกันฝนต่าง
พยายามที่จะทำทุกนาทีให้มันมีค่า
อยู่ด้านในมันสำคัญมาก
หรือมันจะมีอุปสรรคแต่ทุกคนไม่หยุดแต่ก็ยังคงเดินต่อ
ด้านบนเขายังมีทีมเดินอยู่
ด้านล่างหน่วยซิลก็ยังคงพยายามที่จะรอให้น้ำมันเลิกขุ่นน้ำ
แล้วก็พยายามจะดำไปให้ได้
เข้ามาในพื้นที่เยอะแยะมากมายเพื่อรออยู่
แต่ว่าเขาขอความร่วมมือแบบนี้จากจากทุกภาคส่วนคือขอให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งประชาชนที่เข้าใจดีว่าต้องการจะมาให้กำลังใจ

ถ้าสมมุติว่ามีคนเจ็บหรือถ้าเราเจอน้องสิบสามคนในวันนี้
แล้วเราต้องการจะลำเลียงเขาออกจากพื้นที่โดยเร็ว
มันจะออกไม่ได้ถ้าทุกคนแออัดกันเข้ามา
ดังนั้นก็ต้องขอความร่วมมือว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
ขอความกรุณาเฝ้าติดตามเหตุการณ์อยู่ที่บ้าน
ติดตามข่าวสารอยู่ที่บ้านแล้วก็เพื่อเปิดทางให้ตรงนี้
ทุกคนสามารถทำหน้าที่ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ
สำคัญมากนะครับ คุณทัศนัยคะแปลว่าเป้าหมายในวันนี้

ทั้ง สิบสาม คนยังมีชีวิตอยู่ข้างในยังรอการช่วยเหลือว่าอย่างไร
ท่านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดายืนยันว่าวันนี้
ซิลต้องเข้าไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้
ก็คือนนสูงอย่างที่ผมรายงานไปว่า
ยังไงวันนี้ต้องสูบน้ำออกให้ได้แล้วหน่วยซิลต้องเข้าไปให้ได้
ทุกคนหวังใจว่าวันนี้เราจะได้รับข่าวดี
จากหน่วยซิลที่จะดำน้ำเข้าไปก็น่าจะไปเจอร่องรอย
เบาะแสของสิบสามคนที่ที่ท่านพูดเองว่าท่านยังเชื่อมั่น
และมั่นใจว่าทุกคนยังปลอดภัยและยังคงมีชีวิตอยู่
และยังไงทีมข่าวของเราก็อย่างที่เรารายงานให้ฟังว่า

ถึงแม้เราจะไม่สามารถที่จะเข้าไปบริเวณจุดที่เขาดำน้ำได้
แต่ว่าก็ที่จะที่จะดำน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะ
สืบข่าวหรือว่าเข้าไปสอบถามจากเจ้าหน้าที่ได้ครับ
อุปกรณ์สำหรับทางทีมปฏิบัติการเองเนี่ยมีความพร้อมใช่ไหมฮะ ตอนนี้ คุณ

ตอนนี้อุปกรณ์ค่อนข้างจะจะพร้อมมากทีเดียว
คุณผู้ชมคุณสืบสกุลคุณอรัชพร
เพราะว่าทุกภาคส่วนเตรียมมาพร้อมแล้วเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็มีการเช็คแล้ว
เช็คเรื่องของอุปกรณ์ชุดพร้อมไหมชุดประดาน้ำพร้อมหรือเปล่า
เครื่องช่วยหายใจพร้อมไหมหน้ากากพร้อมหรือเปล่า
ทุกอย่างคอนเฟิร์มว่าทุกอย่างพร้อม
ซิลทั้งแปดคนเองก็พร้อมทำหน้าที่
เมื่อช่วงเช้าก็ทุกคนก็พักผ่อนอย่างเพียงพอ
ถึงแม้ว่าจะเป็นชุดเดิมกับที่เคยดำน้ำเข้าไปก็ตาม
แต่ว่าทุกคนวันนี้มาด้วยใจแล้วก็พร้อมที่จะรอคำสั่ง
รอให้น้ำมันมันเลิกขุ่นแล้วก็จะได้ดำลงไป
ได้รู้ว่าข้างในนั้นน้องทั้งสิบสามคนเป็นอย่างไรบ้างครับ

ก็เป็นการรายงานมาแล้วนะฮะนี่สัญญาณภาพของเรามาได้แล้วนะครับ

ตอนนี้เรื่องของสัญญาณต่างมีอุปสรรคอยู่บ้าง

แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ฟังดูคืออย่างที่บอกว่าหน้างานเนี่ยทุกอย่างพร้อมสับหมดแล้ว
อุปกรณ์ทีมช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่หรือว่าทุกอย่างนะคะ
ตอนนี้คือเสบียงอาหารไฟฟ้าคือทุกคนทำงานอย่างเต็มกำลัง
เที่ยงตรงวันนี้คือกำหนดการที่จะมีการสูบน้ำหรือว่าพร่องน้ำออก

คุณทัศนัยครับ อ่าสรุปสถานการณ์ตอนนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครับผม
แล้วก็ทิศทางแนวทางของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตลอดบ่ายนี้
จนถึงเวลาไหนบ้างอย่างไรฮะ
ครับสรุปให้ทุกท่านฟังอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เที่ยงนี้เป็นต้นไป
ซึ่งจะครบ หกสิบแปด ชั่วโมงของปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายทั้ง สิบสาม คน ผู้สูญหายทั้ง
สิบสาม คนคุณผู้ชมครับซึ่งเราจะเริ่มสูบน้ำ
แล้วก็จะเริ่มดำน้ำเข้าไปตั้งแต่เที่ยงนี้เป็นต้นไป
ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนตั้งใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ
แล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดไปจากแผนที่ทุกฝ่ายวางแผนเอาไว้
เราน่าจะได้รับฟังข่าวดีว่าอาจจะมีร่องรอยหรือว่าเบาะแสของน้องทั้งสิบสามคน
ก็คือสิบสองคนรวมโค้ชหนึ่งคนซึ่งพ่อแม่ของเด็กเนี่ยยังคงนั่งอยู่ด้านหลังของผม
ยังคงอยู่ที่เต็นต์พักคอยเต็นต์ปฐมพยาบาลตอนนี้ทุกคนยังคงมีกำลังใจ กำลังใจค่อนข้างดี
ผมได้เข้าไปคุยก็ทุกคนก็ยังคงเชื่อมั่นว่าลูกหลานของเขายังคงปลอดภัยอยู่ด้านใน
เพราะว่าก็มีการเตรียมเรื่องของข้าวของอุปกรณ์เรื่องของเชือกเรื่องของสเปรย์เข้าไป
คิดว่าทุกคนน่าจะปลอดภัยดีทุกคนก็ไม่ไปไหนถึงแม้ว่าจะหลับไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับก็ตาม
แต่ว่าก็ยังเชื่อว่าลูกหลานนั้นมีความปลอดภัยนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนานอนจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณคุณทัศนัยด้วยนะคะ ก็อย่างที่รายงานไปตอนนี้ทุกอย่างถือว่าค่อนข้างพร้อมมาก
ทั้งข้อมูลทั้งอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่

ที่จะไปถึงเป้าหมายตามที่ได้รับมอบหมายหน้าที่มาแล้ว

เราจะเกาะติดภารกิจนี้ต่อไปและหวังว่าบ่ายนี้เราจะได้รับข่าวดี